เกมรับจำนำ

ร้องเพลงฉ่อยไปขายข้าวโพดไป
เออ เฮ้ย
งเอย
ข้าวโพดคั่วมาแล้ว
ส่งเสียงเจื้อยแจวมาก็แต่ไกล
เอชาชาชาชา

เฮ้ย ได้

ทั้งคู่คือ มีลูกไปด้วย ลูกด้วยครับ

ถ้าเธอได้ยินคำพูดจากฉันนะ

ทุกวันนี้ฉันก็ยังรักเธอมากเท่านั้น
ไม่เคยลดลงแม้แต่วันเดียวนะ
แต่วันนี้พี่ฉอยเอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ

เฮ้ยแต่เชื่อพี่เหอะเบอร์สองใช้ได้
เกมรับจำนำ เกมรับจำ
สวัสดีครับ ชยามิชัยเบนพรชิตา

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

ถ้าพี่เอเข้าไปในอินเทอร์เน็ต

คนขายข้าวโพดคั่ว
รับรองเจอผู้จำนำเราวันนี้แน่นอน

หลายๆคนนะถ่ายเขาไปลงโซเชียล
เพราะว่าเขามีเอกลักษณ์ส่วนตัว

ร้องเพลงฉ่อยไปขายข้าวโพดไป

แต่จะบอกว่าเห็นอย่างนี้เนี่ย
เหมือนจะอารมณ์ดีมีความสุข ชีวิตเรียกว่าผ่านความเจ็บปวดถึงขนาดเสียผู้เสียคนกันเลยนะ ใช่

เพลงฉ่อยที่ไม่มีเธอฟังค่ะ
เอิงเออเอิงเอย
ข้าวโพดคั่วมาแล้ว
ละส่งเสียงเจื้อยแจวมาก็แต่ไกล
นี่ละคั่วมาใหม่ใหม่สดสด
คั่วเสร็จใส่รถแล้วลงมาเดินขาย

ถ้าหากว่าใครเราไม่ซื้อขายให้ไม่ได้

เอ้ยนะเดินมาแล้วก็เรื่อยเรื่อย
ถึงแม้ละจะเมื่อยหยุดก็ไม่ได้
บอกว่าเมียฉันที่มันสั่งมา
เฮ้ยถ้าเมียฉันนะสิมาสั่งมา

เอชาชาชาชาชาหน่อยแม่

พี่ร้องฉ่อยแบบเนี้ยเดี๋ยวคนเขาก็เข้าใจว่า
เมียพี่อะดูเป็นหมาหรอก เฮ้พี่

ลองใครมาด่าเมียพี่

เก่งจริงนะพ่อคุณ มา
เอิงเออเอิงเอยจะ

แล้วก็มีข้าวโพดเดินมาหลายถุง
หลายถุงมุ้งก็ไปขาย

พี่ชอยขนของเยอะแยะเอาไปทำอะไรเนี่ย พี่ก็กะจะเอาของพวกนี้ไปทำบุญที่วัดซะหน่อยอะ
เผื่อใครเขามาจัดงานศพเอาศพมาไว้ที่วัดของจะได้ไปช่วยเขาได้ อืมดีอะ
ทำบุญกันไว้เยอะๆจะได้ไม่ลำบาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ทำไมจ๊ะ?
ทำไมจ๋าทำไมจ๋า บุญกุศลเนี่ยจะได้พาให้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันในชาตินี้ไปนานๆ เอิงเออเอิงเอยบุญ กุศลนำพานวาสนาพบ ผ่านพบผ่าน บ้า เออ เออ

พี่ฉ่อยไม่ได้มาคนเดียวมีกำลังใจมาด้วยนะครับพี่นิดน้องสาวและพี่โก้เพื่อนชายค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตย้อนถามถึงวันนั้นหน่อยได้ใช่ไหมคะ

คะวันนั้น ผมเตรียมของที่จะไปเผื่อมีงานศพมีอะไรของท่านจะได้ เอา
ไปใช้ในงานศพของเขาได้เป็นนมเป็นน้ำอะไรพวกนี้ครับ เหมือน

เผื่อมีงานศพจะได้ใช้กันตรงนั้นครับ อ๋อ
สุดท้ายผมก็ต้องเอาของนั้นไว้ก่อน
เพื่อเอามาใช้ในงานศพของเมียตัวเองครับ

มันมีรางบอกเหตุอะไรบ้างไหมพี่จ่อย

คำนี้แหละครับมันมันทำให้ผมคิดอยู่ทุกวันนี้
ปกติเวลาเขาจะไปไหนเขาพูดไหมคะ?

ส่วนมากจะไปกับผมตลอดครับ

โอ้ ปกติไปไหน ไปกันตลอด ไปไหนไปค้าขา
ไปขายข้าวโพดมันไปด้วยกันตลอดครับ
ต้องบอกว่ามันกระทันหันเนาะ

พอเขาพูดปุ๊บแป๊บเดียวได้ยินเสียงหว

อ้าวไปบอกเขาว่าไงคะตอนนั้น
ก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนเมียมึงโดนรถชน

บอกเขาปุ๊บอาการเป็นไงคะพี่ฉอยวันนั้น
ก็คิดว่าทำอะไรไม่ถูกครับ

มีลูกด้วยครับ

แต่เมื่อรู้ความจริงแล้วมันก็

ภาวนาไปในตามทางก่อนถึงโรงพยาบาล

ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา

ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่ฉอยอีกที นึงเนาะขอบคุณครับขอบ

ภรรยาผมเสียปีห้าหกครับ

ชีวิตพี่ฉอยเป็นยังไงมั่งอะพี่
คือเหมือนไร้จุดหมายจริงๆครับ
จากที่เคยหวังเคยฝันไว้ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
พอขาดเข้าไปผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ

ตอนนั้นที่เขาสูญเสียพี่สะพ้ายไปใหม่อะครับ

วันหนึ่งก็นั่ง ร้องไห้
แล้วก็ดูรูปถ่ายของเมียตัวเองทั้งวัน

ปล่อยเวลาให้พี่อยู่แบบนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย

บอกทิศยังมีน้องยังมีพ่อนะอะไรอย่างนี้
เออ อยากให้เขา กลับมาเป็นคนเดิม

โอ้โหแล้วทำไมอะไรตัดสินใจไปบวช
จะไม่ว่าจะใส่บาตรอะไรก็อุทิศให้เขาครับ เขาคงจะได้รับส่วนนี้ อืม
เนี่ยพูดถึงแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่ในใจอยู่
แสดงว่าตอนนี้พี่ฉอยก็ยังคิดถึงเขาอยู่ตลอดใช่ไหมครับ

ถ้าสมมุติว่าเขาดูพี่ฉอยอยู่บนฟ้า
ฉ่อยมีอะไรอยากจะบอกกับเขาไหม

ถ้าเธอได้ยินคำพูดจากฉันนะ

ทุกวันนี้ฉันก็ยังรักเธอมากเท่านั้น
ไม่เคยลดลงแม้แต่วันเดียวนะ
จะกี่ปีกี่เดือนก็ช่าง

เป็นกำลังใจให้นะพี่ฉอยนะ

เมื่อกี้ที่บอกก็คือพอบวชเสร็จ
สึกออกมาหลังจากนั้นชีวิตดีขึ้นไหมพี่ฉอด?
คือผมก็กลับมายึดอาชีพผมเหมือนเดิม

ที่เราขายข้าวโพดเราขายเป็นปกติ
กลับมาฉ่อยขายเนี่ยรายได้เราดีขึ้นไหม

แต่จะมีใครสักกี่คนล่ะทำได้แบบนี้ฮะ

เขาบอกว่าตอนนี้นี่คือแบบชี้อะไรก็ร้องได้เลยจริงเปล่า

เอิงเอิงเอย
ถ้าใครคิดคำคำ
มาเกมรับจำนำของเราได้
ออกช่องที่สามสิบสอง
เชิญพี่และน้องมาเที่ยวละกันได้
รายการนี้เขาดี
มีสองดาราพิธีกรใหญ่
ทั้งหล่อและทั้งสวยเด่น
ถ้าใครไม่เห็นขอให้บ้านไฟไหม้
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ดีกว่า

เพลงฉ่อยมีเสน่ห์มากเนาะพี่เนาะ ผม
รักหลงมันมากเลยครับเพลงก่อน
พี่ชอยที่มาวันนี้ครับมารายการของเราจริง

พูดตรงๆนะครับอยากได้เงินไปใช้หนี้ครับ

น้องสะใภ้ผมที่ลงทุนให้ผม ทำข้าวโพดขายทุกวันนี้ครับ
ทั้งสันเล็งทั้งมอเซย์น้องลงทุนให้ครับ

แต่วันนี้พี่ฉอยเอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ

เอาอาชีพตัวเองมาจำนำซะแล้ว
แต่บอกก่อนนะครับ เครื่องคั่วข้าวโพดนี้มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก
เพราะพี่ชอยแกประดิษฐ์เองจากโครงอลูมิเนียม
ใช้งานมาแล้วหลายปีก็ยังไม่มีสะดุด

แต่วันนี้เพราะความจำเป็น
จึงขอเอามาจำนำซะหน่อยเถอะ
นี่หนูเคยเห็นแต่มันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้
อะ อ๋ออันนี้ ก็ประดิษฐ์นะครับ

คือผมเคยซื้อเครื่องมาตัวหนึ่งครับ
พอเรามีต้นแบบแล้วผมก็เลยเอามาทำตัวนี้อีกที

อ๋อ ใบพัดอยู่ข้างใน ใบพัดอยู่ข้างในครับ

ใส่ลงไปแล้วมันก็จะตีอยู่ในนี้ ครับแล้วก็เปิดสวิตช์
แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้

แล้วถ้ามันหลุดจำนำทำไงอะ ถามทำไมอย่างนี้ถ้าเครื่องนี้ไม่
นกลับมา ไม่คืนละกลับมาหาเราฉันค

การนำเพลงฉ่อยนะเพลงลูกทุ่งเพลงเขาเรียกอะไรนะอีแซวเพลงฉ่อยต่างๆนะ

ถ้ามีโอกาสได้พบเจอเจอนะคะ
เหมาเลยค่ะ เหมาแบบเหมาหมดเลยละค่ะ
และสำหรับเครื่องคั่วข้าวโพดนะคะ

ให้ราคาสูงแน่นอน

คนนี้ดู คนนี้ดูเป็นไงอะ คนนี้ดูโอเคชอบ ถูกใจแล้วเขาขายอาหารด้วย ชอบ โอเคชอบเหรอ
เชื่อเหอะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอาใจเย็นดูคนที่สามก่อนน้องจูน
สวัสดีค่ะ ชื่อจูนค่ะ เป็นพนักงานโรงแรมค่ะ
สำหรับหนูนะคะ หนูรู้สึกว่า เครื่องคั่วข้าวโพดที่พี่ให้หนูดู
หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหรือว่าหนูอาจจะเกิดไม่ทันก็ได้ค่ะพี่
แต่ว่าเท่าที่หนูเคยเห็นนะคะ ก็จะประมาณเป็นตู้สี่เหลี่ยมตู้กระจกอะไรเงี้ย
จะเห็นตามโรงหนังบ้างหน้าโรงแรมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
หนูอะชอบกินข้าวโพดคั่วมากๆเลย
ถ้าเกิดพี่เลือกหนูนะคะ หนูให้ราคาพี่สูงแน่นอนเลยค่ะ

คนนี้แค่ชอบกินข้าวโพดแต่ ไม่ชอบอะไรกิจกรรมของข้าวโพดเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ่า
ไม่น่าจะเอาอะไม่น่าจะเอา

คนที่สองชอบ

อันนี้เขาทำอาหารโดยเฉพาะไง เออ
ตอนนี้พี่ฉอยไม่เป็นไรหรอกแต่เพื่อนกับน้องตีกันบอกเฮ้ย
ฉ่อยถูกชะตาคนไหนอะ
แต่ดูเจ๊หวีเขาก็ยิ้มจริงใจนะเว้ย
เลือกหนึ่งและยังยืนจ้องหรือจะเลือกสองดีกว่าไหม
หรือว่าเลือกสามดีเพราะหน้าตาเขาดีเขาอาจจะให้

แต่เชื่อพี่เหอะเบอร์สองใช้ได้

ฉ่อยจะเลือกหลงจู้ปริศนาหมายเลขไหนดีครับ
เลขสองครับ
เลือกมาแล้วนะคะหลงจู้ปริศนาหมายเลขสองค่ะ

เลือกแล้วนะหมายเลขสองแต่เราจะเปิดหมายเลขอะไรก่อนดีอะ

คนที่ไม่ได้เลือกแต่ก็ชั่งใจอยู่นะคะ เออ

ครับ หลงจู้ปริศนาหมายเลขหนึ่งค่ะ
ผมให้ราคาจำนำอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทครับ

เยอะมากพี่ว่าคนนี้สูงสุดหรือเปล่า
สูงสุดจริง ๆ ด้วย

ไม่เป็นไร ราคาสูงสุดไม่ได้
ขออย่าให้ต่ำที่สุดแค่นั้นก็พอ เนาะ ใช่สาธุ

มาเฉลยกันเลยเจ้าเจ๊หวีสังกะสีเหล็ก

และเครื่องคั่วข้าวโพดเครื่องนี้
เจ๊หวีให้ราคาจำนำอยู่ที่

เฮ้ยแต่เชื่อพี่เหอะเบอร์สองใช้ได้

แต่เราไม่รู้ว่าเป็นราคากลางหรือเปล่า

มาดูสิเหลืออีกหนึ่งหมายเลข
หนูบอกแล้วว่าหนูชอบกินข้าวโพดคั่วมากๆเลย
แต่ว่าถ้าให้คั่วเองก็ไม่ไหวอะพี่

หนูจะให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
เบอร์สามเนี่ยเรียกว่าตัดออกตั้งแต่แรก

รับจำนำ

พี่ฉอยนะคะ ก็มีเงินจำนำอยู่ในกระเป๋าแล้ว

จะเบิ้ลเงินเป็นเท่าไหร่กันเนาะ
เราจะได้กลับบ้านไปเท่าไหร่กันด้วยนะคะ

พี่ฉอยเปรียบเสมือนนนงนะโย่งนภวงเนี่ย

มีอะไรอยากจะบอกกับท่านไหมครับ
สวัสดีครับอาจารย์โยง
อาจารย์พงอาจารย์นงท่านอยู่ไหน
สวัสดีครับ ผมนายโย่งเชิญยิ้มครับ

เกมรับจำนำ
ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ
ในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ
จกกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย
ช่วงที่แล้วนะคะพี่ชอยของเราก็ได้นำเครื่องคั่วข้าวโพดเนี่ยนะคะ มาจำนำกับเรา
และตอนนี้นะคะมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว สี่พันสองร้อย บาท

แล้วก็เรามาเริ่มคำถามถ่ายของข้อที่หนึ่ง
มูลค่า สี่พันสองร้อย บาทครับ
คือต้องบอกว่าเพลงฉ่อยหลาย ๆ คนยังไม่รู้จั
ครับครับผมตัวพี่ฉอยเองเริ่มรู้จักจากไหนคะ
ต้องขอบคุณพี่ของแฟนดีกว่าครับ

ดูไปดูมาผมก็ชอบเอ้ยมันตลกดีอะ
คือจริงๆต้องบอกว่าไปหลงรัก ทั้งสามน้า ครับ ทั้งสาม
ถ้าผมเจอนะผมจะกราบท่านเลย

ถ้าเจอกับท่านมีอะไรอยากจะบอกกับท่านไหมครับ

กัน ไอ้พวงเวลาน้ำนงเรียก เขาเรียกไอ้พวง
แล้วน้าพวงเขาเคยเรียกนายโยงว่าไอ้ไหมคะ ไม่นะไม่เคยได้ยินนะ เออ คุณไหมตะโยง เออตะโยง เรียกเออเรียกเราเรียกตะโยงตะโยง นายโยง แม่ ชัวร์

ข้อหนึ่งนาโย่งเชิญยิ้มค่ะ
จะเป็นคำตอบที่ผิดหรือถูก
ไปฟังเฉลยจากปากน้ากันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายโยงเชิญยิ้มครับ

เอาเพลงฉ่อยไปร้องแล้วก็ประกอบอาชีพได้ด้วย
อย่าไปเลิกทำเดินนะฉ่อยร้องดีอะ
นี่สามน้ายังคุยถึงแกอยู่เลยนะนะฉอยนะ เออว่าชื่นชมว่าเออเอาไปประกอบ อ่า

แล้วก็อีกทางหนึ่งก็เป็นการช่วยช่วยกันสืบสานศิลปะพื้นบ้านไทยน่าชื่นใจจริง ๆ นะครับ ขอชื่นชมครับ แล้วก็วันนี้น้าฉ่อยมาแข่งขันรายการก็ขอให้น้าฉ่อยโชคดี ได้สตังค์กลับไปบ้าน
จะเฉลยแล้วนะว่า ในสามน้าเนี่ยใครอายุมากกว่ากันนายโยงนพวงนนง คนที่อายุมากก็คือ นายโยง
ครับอายุมากกว่าน้าพวงและน้านง เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ น้าโย่งเนี่ยเกิดก่อนใครเลยน้าโย่งเกิดพศสองพัน
ปัจจุบันอายุหกสิบห้าปี

นะตอบคำถามหนึ่งข้อนะคะ ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อ
ตอนนี้นะคะมีเงินสะสม สี่พันสองร้อย
มาเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สอง
มูลค่า แปดพันสี่ร้อย บาทครับ

ที่ หนองคอ หนอง มาประชันก็มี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

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ประเพณีใดเกิดขึ้นทางภาคอีสาน
ข้อที่หนึ่งประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ
ข้อที่สองประเพณีแห่นาคโหด
ข้อที่สามประเพณีแห่พระแข่งเรือ

ประเพณีแห่พระแข่งเรือ ไม่เคยเห็นอะ
ให้พระไปแข่งเรือ กูไม่เห็นเลย เออเว้นวรรคก็ได้ประเพณีแห่พระ แข่งเรือ
ไม่ใช่พระก็ก็แห่ไปด้วยแล้วก็แข่งเรือไปด้วยคงไม่ใช่ แห่ผ้าขึ้นธาตุ ภาคเหนือปะ
อยู่อีสานเพราะอีสานไม่น่าจะแบบมี

แห่นาคโหดค่ะ เป็นคำตอบที่
เอาใจช่วยพี่ฉอยกันครับ
ถูกครับ

นี่แหละก็จะสไตล์ประมาณแบบนี้
ประเพณีแห่หน้าโหดเป็นแบบนี้เลย
นะฮะเขาจะใช้แบบนี้คุณเคยเห็นภาพไหมฮะ
ประเพณีแห่หน้าหกเนี่ยนะครับอยู่ที่จังหวัดชายภูมิ
เป็นการแห่นาคไปรอบหมู่บ้าน
โดยจะให้คนหนุ่มที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยนะ

นาคก็ต้องประคับประคองตัวเองเอาไว้

คุณบวชไม่ได้ถือว่าคุณไม่มีคุณสมบัติที่คุณจะบวชได้ โอ้โห

ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนะคะ อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ส่วนประเพณีแผ่พระแข่งเรือนะฮะ
เป็นของอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร

ตอบคำถามไปแล้วสองข้อนะคะ ตอบถูกสองข้อเลยนะคะ

สี่ร้อยบาท ที่สำคัญที่สุดคือ ไถ่ ของสำเร็ จไถ่ ของสำเร็จ
ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ ของกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม

จะได้ไปสารอาชีพต่อ มาเข้าสู่คำถาม ใช่ครับ
ถ่ของข้อที่สามมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
ปกติแล้วทำกับข้าวกินเองไหม

พี่ฉ่อยทำเมนูอะไรอร่อย

เมนูนี้ฟังแล้วก็น่าชื่นใจเนาะแต่ว่าที่น่าชื่นใจกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ

ได้จัดอันดับ สิบ แกงที่ดีที่สุดในโลก เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ครับ
โดยผลจัดอันดับนะเขาบอกว่าแกงพะแนงของเราเนี่ยสามารถคว้าอันดับหนึ่งมาครองได้เลย

อกจากนี้นะคะยังมีแกงอื่นๆของไทยที่ติด สิบ อันดับแรกอีกด้วย

ก็จะมีข้าวซอยด้วยจะมีแกงมัสมั่นอย่างนี้ แกงเขียวหวานอย่างนี้ มีหมดเลยนะครับ อืม อืม อ่า
มันคือคำถามของเราในข้อนี้ครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ข้อใดไม่ใช่ส่วนผสมของ
แกงเขียวหวาน หนึ่งกะปิสองใบสะระแหน่สามใบมะกรูด ใบมะกรูด ใบมะกรูดเขาก็ใส่แกงเขียวหวานน่ะ

กะปิน้ำตาลน้ำปลาหวานมะม่วงน้ำปลาหวานกะปิ
อืมกะปิเขาต้องใส่เครื่องแกงทุกชนิดอยู่แล้ว
แกงเผ็ดแกงเขียวหวานเขาต้องใส่กะปิ

ใบสะระแหน่มันก็เต็มไม่มีกลิ่นไม่ไม่กิน
ตอบข้อที่สองใบสะระแหน่ครับ
เบสลองพูดสิใบอะไรนะเขาตอบว่า

เราอะสารเนจังเลยนะเราเนี่ย นี่แหละพี่ชอบ

มาแล้วนะคะข้อสองใบสะระแหน่ค่ะ

ที่พาน้องสาวมากับเขาด้วย
แม่ครัวตัวจริงยืนยันสักขนาดนี้

แต่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่

ถูกครับ
สะละแหน่เขาไม่ใส่ในแกง
โดยเฉพาะไม่ใช่ส่วนผสมของแกงเขียวหวาน
นี่คนทำกับข้าวเป็นนะ

กะปิเนี่ยคือหัวใจของแกงเลยนะต้องใส่ ต้องใส่

จริงๆตอนแรกเหมือนได้น้อยนะพี่เอ
เหมือนความรู้สึกแบบอุ้ย สี่พันสองร้อย ไป

เมื่อกี้อีกตอบคำถาม สาม ข้อ

มีเงินสะสม หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บา

มีเงินสะสมอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท

แจ็คพอตของเราครึ่งแสน

มีคนทำแตกไปแล้วหลายรอบ
มากๆเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะ
ครกโบราณ
อายุนี่เกือบร้อยปีนะครกอันนี้เนี่ย

โอ้
ถึงช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะแม่เบ้นเนาะ

พี่ชอตของเรานะมีเงินสะสมอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
รายการเรามีกติกาใหม่ง่าย

ไปดูกติกากันก่อนค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย
ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าเรียงไม่ถูกต้องแล้วก็
เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือ
ครกโบราณ แต่ไม่ได้มีไว้ทำอาหารนะครับ
ครกนี้มีไว้สำหรับบดยารักษาโรคในสมัยก่อน
ดูจากสภาพแล้วก็เก่าแก่น่าดูเลย

ผ่านการปรุงยาช่วยชีวิตผู้คนมาแล้วหลายร้อยชีวิต
รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปฟังจากคุณเบนกันเลย

อายุนี่เกือบร้อยปีนะครกอันนี้เนี่ย
ปั้นด้วยดินเผานะคะ
เป็นฝีมือเรียกว่าเป็นสกุลช่างปากเกร็ด

แกะสลักด้วยมือนะด้านบนนี่
ส่วนด้านล่างนี่นะคะ ข้างล่างตรงนี้

อันนี้เนี่ยเรียกว่าหายากมากที่จะสมบูรณ์ ครับ
เพราะส่วนใหญ่แตก

เด็ดมากเขารักษาดีเนาะ
พี่คิดว่าครกราคาใบนี้ใบเท่าไหร่?
เกือบร้อยปีร้อยปีเกือบร้อย ร้อย
ร้อยเท่า ผมตีให้ ประมาณ
โอ้โฮ

แล้วมาจำนำนะฉันรีบวิ่งเข้าเลยร้านตะฉ่อยเนี่ย

ขนาดนี้โอ้โหใจดีแล้วเอาเลยจะฉ่อยฉันให้กันเลย
แต่ว่าวันนี้นะไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น

คิดว่าครกนี้จะถึง แปดหมื่น แบบที่พี่ชอยคิดหรือเปล่า
แล้วราคาจำนำล่ะจะอยู่ที่เท่าไหร่
เรามาดูตัวเลขจากทางรายการเพื่อเป็นข้อมูลกันต่อดีกว่าครับ
ราคาถูกสุดเลยนะที่จะเป็นไปได้คือห้าร้อยหกสิบแปดบาทนะ
แล้วก็ราคาที่สูงสุดเลยคือ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
พี่ฉอยคิดว่ามันควรจะหลักร้อยหลักพันหรือว่าหลักหมื่นดีคะ

พัน แล้วมันอยู่ในโรงรับจำนำ
ใครจะเอามันจำนำแพงไหม ว่าไถ่คืนก็แพงเถียงกันอีกแล้ว

กันบ้านนะเนี่ย ศูนย์หกห้าแปดศูนย์กับศูนย์ห้าหกแปดศูนย์ สลับ

ห้า ใช่ อะเอานี้เลย ศูนย์ห้าหก เป็นคำตอบสุดท้ายเหรอ
ยืนยันราคานี้ไหมครับพี่ชอย ยืนยันครับ

ศูนย์ครับ ยืนยันมาแล้วนะ ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ หรือ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาท
ทค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูราคาจำนำจริงจากทางรายการกันเลยนะครับ

เอาแล้วพี่ชอยคิดว่าราคาจำนำน่าจะอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท

ถูกแล้วหนึ่งถูกแล้วหนึ่ง
สุ่ม

ถูกแล้ว

โอ้ย อุ้ยมาถูกทาง

เออ

ไปดูราคาจริงก่อนจากหลงจู้
ไปดูหลงจู้ตัวจริงกันครับ
ครกใบนี้คิดว่าคาดว่าน่าอายุประมาณร้อยกว่าปี
ลวดลายแบบนี้เป็นสกุลช่างปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
วิธีการผลิตมันยากกระบวนการทำมันนานนะครับ
ช่างพวกนี้จะเก่งเรื่องการทำเรื่องดินเผา
ครกใบนี้ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หักค่าไม่มีสั่งเหลือประมาณคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท
ขอรับจำนำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพันแปดร้อยหกสิบ บาท
เรามานับเงินรางวัลกันดีกว่านะคะ ครับผม
เงินจำนำตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ สี่พันสองร้อย บาท
มีเงินสะสมอีก หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
แล้วก็ตอบถูกอีกสามตำแหน่งอีก เก้าพัน บาท
วันนี้นะคะมีเงินสะสมทั้งหมด

และที่สำคัญคือไถ่ ของสำเร็ จไถ่ ของ สำเร็จ
พี่ฉ่อยอย่างที่บอกนะครับว่ามีหนี้อยู่เนี่ยนะครับ
วันนี้อาจจะยังไม่หมดหนี้
แต่ว่าผมเชื่อเลยว่าอีกไม่นาน
เพราะความขยันของเขาแล้วก็อาชีพนี้แหละครับ

ฉ่อยครับผมขอให้พี่มีสุขภาพที่แข็งแรง
แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง

จากทีมงานกลับไปด้วยนะครับพวกเราอยู่ข้างพี่นะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยอยากฝากพี่อย่าทิ้งเพลงฉ่อย ฉ่อยและอน ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งสัญญาว่าไม่ทิ้งแน่นอน
ไว้แบบนี้นะครับฝากติดตามพี่ฉอยด้วยนะ ครับผม
แม่คุณพ่อจ๋าเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าแกเป็นดาว TikTok แล้วรู้จักผมด้วยนะอย่าทิ้งผมนะรู้จักผมนะครับฝากด้วยนะถ้าเผื่อ ว่าเป็นดาวแล้วนะครับ ไม่ เป็นไรครับ

ตรงไหนเบอร์โทรอะไร ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม สี่ สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ครับขายอยู่ที่บ่อวินนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
อุดหนุนกันด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ชอยพี่ชอยมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครอบครัวด้วยนะคะ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เห็นรอยยิ้มอย่างนี้เราก็มีความสุขนะคะ
เปิดมาเจอพวกเราสองคนได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ
หมดเวลาลงแล้วอะสิไม่อยากจะไปแต่ก็ต้องไปจริงนะ

ชายามิชัยและเบ้นพรชิตาลาแล้วจ้ะ

ผู้จำนำของเราวันนี้ค่ะ ทำไมอะ
สาวสวยๆ มาลุมเยอะมาก

สาวที่เขาเลือกเนี่ย

จะพาพี่มาเอาข้าวสารเนี่ยนะ

พี่มาด้วยจะได้สองกระสอบไง

สาม สาม สาม สาม สาม